ก็แจ้งความในการเอาผิดทางฝั่งของหมวดจรูนแล้วก็ทนายตั้มกรณี
ที่แอบเอาสำนวนออกไปแล้วก็ทำให้ชนะคดีเนี่ยนะฮะคือครูปรีชาเขายังติดใจสงสัยอยู่
มีคนแอบเอาไปหรือเปล่า
หรือว่าเป็นกลุ่มบุคคลแอบเอาไปเอาไปศึกษาเอาไปดู
จนสามารถที่จะซักค้านผมได้ทั้งหมด

ครูปีชาเขาก็เลยแจ้งความไว้แบบนี้

พร้อมด้วยนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความ
แล้วก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามนะครับ

ก็เพื่อมาให้ข้อมูลกับตำรวจกองปราบ
ในประเด็นที่ว่ามีกลุ่มบุคคลเนี่ยนะฮะ
ได้แอบเอาสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
จากตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี

ออกมาศึกษาออกมาดูก่อน

สามารถที่จะซักค้านผมได้ทั้งหมด
คือบอกว่าฝ่ายตรงข้ามซักค้านผมได้ทั้งหมด
ทำให้สุดท้ายสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์
ตัดสินว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นของหมวดจรูน
ซึ่งผมเองรู้มาว่าสำนวนคดีเหล่านี้
ถูกกลุ่มคนเปิดและแอบขโมยออกไป
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรื่องของการซักค้านนี่แหละฮะ
และเรื่องของการที่มีลายเซ็นของทนายตั้มและหมวดจรูน
กำกับทุกแผ่นในเอกสารที่ทนายตั้ม

ผมก็เลยเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากลนะครับ
ก็เลยแจ้งความบอกว่าพวกสำนวนเหล่านี้มันน่าจะหลุด
หลุดเพราะมีคนแอบเอาไปดูนะครับ
ครูปีชายังยืนยันอยู่เรื่องเดิมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ

เพราะมีกลุ่มแม่ค้าเป็นพยานในการเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ซึ่งต่างจากพวกหมวดจรูนครับที่ไม่มีใครยืนยันเลยด้วยซ้ำ
ว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากที่ไหนซื้อจากใคร
ผมยืนยันคอนเซ็ปต์เดิมของผมว่าความจริงก็คือความจริงนะครับ
ทีนี้ด้านของทนายความของครูปีชาคือนายวรยุทธ์บุญวงศัยเนี่ย
ก็บอกว่าการมายื่นเรื่องต่อตำรวจกองปราบนั้น
เพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มบุคคล
ที่นำสำนวนคดีสลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้าน
ไปเปิดเผยต่อสาธารณะจนทำให้ฝ่ายนั้นรู้ช่องทางในการต่อสู้คดี

ขณะเดียวกันหลังแจ้งความร้องทุกข์ที่ตำรวจกองปราบเสร็จแล้วนะฮะ
ก็จะมีการยื่นเรื่องเอาผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐที่ปปชด้วยนะครับ